ไปดูอีกเรื่องหนึ่งมันคือเป็นเรื่องของอุทาหรณ์
อากาศลักษณะแบบนี้คุณสังเกตไหม

แต่ว่าการเล่นว่าวเนี่ยมันต้องเลือกเวลาด้วยนะคะคุณผู้ชม

แล้วปรากฏว่าเชือกมันคาแล้วมันหย่อนอยู่
มอเตอร์ไซค์ผ่านมาปรากฏรัดคอ

ไม่ใช่เชือกขาดหวิดคอนี่แหละค่ะขาดคุณผู้ชม
เนี่ยน่ากลัวมากแล้วคนขี่มอเตอร์ไซค์คนนี้
รถจักรยานยนต์ล้มแล้วปรากฏหัวฟาดพื้นอีกต่างหาก
โอ้โห ใครเป็นคนมาเล่นว่าวตอนกลางคืนเนี่ยทำไมไม่หลับไม่นอนฮะ
เดี๋ยวบอกคุณแล้วเดี๋ยวคุณจะยิ่งตกใจเข้าไปเป็นอึ้งที่สอง
ตรงนี้อยู่ใกล้วัดเดี๋ยวบอกว่าว่าวนี้เป็นว่าวของใคร
คุณผู้ชมคะคือเจ้าหน้าที่กู้ชีพอบตลำดวนเนี่ย
ไปประถมพยาบาลให้กับพี่ท่านนี้นะคะ

ล้มยังไงปกติเราเคยเห็นเจอแต่พวกสายเคเบิ้ลสายสื่อสาร
ห้อยระยงระยางออกมาแล้วคนขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วก็ไปเกี่ยวคอเขาถูกไหม คราวนี้ไม่ใช่คุณนึกถึงภาพ ใช่ครับ
ว่าวเชือกว่าวบางขนาดไหน
นี่แหละค่ะเลยเกี่ยวคอเขาจนหวิดเกือบขาดเลยนะคะ
ทางเข้าหมู่บ้านตะเปียงเตียค่ะที่อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์
ตรงนี้ใกล้กับวัดบ้านโคกระดวดห้าร้อยเมตร
ลำคอเขานี่แหละค่ะมีรอยยาวเลยถูกเชือกรัด
ศีรษะก็แตกบาดแผลชะกันยาวห้าเซน
แล้วใกล้กันห่างออกไปต้องไปดูตัวต้นเหตุหน่อยคืออะไร
เชือกว่าวพันติดอยู่กับรถมอเตอร์ไซค์ของตัวคนเจ็บ
ส่วนตัวว่าวคาอยู่บนต้นไม้อย่างที่เห็น
นี่เป็นช่วงเวลากลางคืนคุณ
แล้วพอหลังประถมพยาบาลเสร็จก็ต้องนำตัวเขาส่งโรงพยาบาลด่วนเลย

คุณกิตพงศ์คนเจ็บเนี่ยพอจะให้การได้บ้าง
คุณดูดิทั้งหัวเลือดอาบหน้าเลยอะ
เจ้าตัวบอกตีสองผมขี่มอเตอร์ไซค์มาตามเส้นทางนี้ก็มาประจำแหละ
มีเห็นแล้วแว๊บเอ๊ะมันเป็นเชือกอะไรหย่อนลงมา
ก็ปรากฏว่ามันไม่ทันได้แบบเบรกดีหรอกคุณ
เพราะว่ามันหลบไม่ทันแล้วมันเกี่ยวคอเขาเข้าอย่างแรง
ตอนนั้นคุณกิตพงศ์บอกว่าผมหายใจแทบไม่ออก

แล้วหัวผมก็ไปฟาดพื้นอย่างแรง

ผมมองไม่ได้เห็นหรอกว่าเชือกมันอยู่ตรงนั้น

คุณรู้ไหมไปสืบทราบมาว่า

ว่าวนี้เป็นของหลวงตาค่ะ
ฮะหลวงตาให้สิทธิ์มาเล่นว่าวตอนกลางคืนเหรอฮะ
หลวงตาค่ะหลวงตาเล่นว่าวเองใช่ไหมคะ
ทำไมหลวงตามาเล่นว่าวตอนกลางคืนแบบนี้ได้
แต่ยิ้มละเหี่ยละเหี่ยแบบนี้

ก็คือหลวงตาก็คงไม่ทำอยู่แล้วล่ะมั้ง
คงมาเล่นว่าวหรือเปล่าหรือเป็นของใคร
อันนี้ก็ผู้สื่อข่าวก็ไม่ได้รายงานมา
รู้แต่ว่าว่าวเป็นของหลวงตาที่อยู่ตรงนี้แหละค่ะ

แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนอื่นอาจจะไม่ได้โชคดีแบบเขา
แล้วทำไมมันไม่ควรที่จะมาเล่นว่าวในเวลาแบบนี้

ว่าวมันไม่ได้ไปคาอยู่เชือกมันไม่ได้ห้อยอยู่
ต่อให้เชือกหรือว่าวมันตกลงบนพื้นถนน
คนขี่รถมาก็สะดุดล้มได้อยู่ดี
หลวงตาเหมือนบอกว่าช่วงนี้หน้าหนาวลมมันดี
ก็เลยออกมาเล่นว่าวตอนกลางคืนยามดึกดื่นวิการ

ตอนแรกเข้าใจว่าเออสงสัยลูกศิษย์วัดไปยืมว่าวหลวงตามาหรือเปล่า
หลวงตาเล่นเองเลยฮะอันตรายมากนะครับ
ยิ้มของหลวงตาเนี่ยเมื่อกี้นี้ เกือบจะยิ้มไม่ออก ยิ้มเจือนๆอะ
ถ้าเกิดเขา เป็น อะไรหนักกว่านั้น เหตุการณ์ ใช่ ถ้าเขาเป็นไร อะ อืม